เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับสองนักศึกษาสาวที่เขาทำความดีที่ยิ่งใหญ่
เพราะว่าสามารถเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง

ส่งคืนเหรอคะ ส่งคืนเจ้าของเข้าไป
โอ้โหจิตใจงดงามมากเลยทีเดียว น่าชื่นชมมาก
ที่เห็นอยู่นี่แหละครับสองนักศึกษาสาวคนดีศรีสารคาม
ที่ว่านี้ก็คือนางสาวสุมิตาบุญอเนกและนางสาวอรนุษย์ภูครองแก้ว
นักศึกษาปวชชั้นปีที่สามสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามครับ
ก็เล่าว่าขณะเดินไปรับประทานอาหารที่ตลาดโต้รุ่งมหาสารคาม
ก็สังเกตเห็นเงินสดตกอยู่บริเวณริมฟุตบาท

ก็ต้องรีบเก็บขึ้นมานับดูก่อนว่าเป็นธนบัตรใบละพัน

รีบเก็บขึ้นมาดูนี่ไม่ใช่ว่าจะเอาเป็นของตัวเองนะ
เก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะ
แล้วก็ต้องการที่จะส่งคืนให้เจ้าของ
ก็รออยู่ตรงนั้นแหละรอตรงจุดที่มันตก
เผื่อว่าเจ้าของเขาจะเดินกลับมา
เผื่อเจ้าของเดินตามหาว่าเงินทำหล่นแถวนี้หรือเปล่าแล้วเจอ
ประมาณนั้นรออยู่เป็นชั่วโมงจนตะคิวขึ้นเลยครับ

จริงประมาณนั้นแต่ก็ไม่มีใครมารับ
ตัดสินใจครับนำเงินดังกล่าวไปแจ้งความเลยดีกว่า

แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อประกาศหาเจ้าของให้มารับคืนครับ
เขาใจเราถ้าเราทำหายบ้างเงิน
ตั้งสี่พันอะ เสียดายนะคะคุณ
นี่ไม่ใช่น้อยนะเอาล่ะถ้าคุณ
ผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของอยู่

ไปตามหาได้ไปที่ ตำรวจ
ถานีตำรวจไปติดตามหาได้นะคะถ้าเกิดว่า
คุณผู้ชมทำเงินหายแถวนั้นนะดูข่าวนี้อยู่นะคะ